ชาวบ้านแถวพระรามสองเขาบอกว่ามีดาบตำรวจนายหนึ่งเดินปรีเข้าไปหาเขา

อ้างบอกว่าราหูมันอมต้องยิงปืนจะได้แบบออกไปอย่างนี้ฮะ
เอ๊ะมันเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ไหมคะราหูอมจันทร์เนี่ยการ
คือทำไมลาหูจะตกใจเสียงปืนอย่างนี้เหรอคะ เออ
ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในเรื่องของดาราศาสตร์นะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คลิปวงจรปิดที่บ้านเขาก็ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะฮะ
อยู่ที่บริเวณหน้าร้านขายหีบศพแห่งหนึ่งริมถนนพระรามสองเขตสแมดำ
ก็เป็นกล้องวงจรปิดจำภาพเหตุการณ์
จับภาพเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนนี้ครับ
นะทราบชื่อต่อมาคือดาบตำรวจของโรงพักแห่งหนึ่งนะเดินเข้าไปหาของ
เดินเข้าไปหานายชัดชนสุพีเมฆอายุสี่สิบเอ็ดปี
ยืนคุยกันอยู่หน้าบ้านกับเพื่อนบ้านอยู่สองคน
ดาบตำรวจนายนี้เดินเข้ามาควักปืนออกมาจากเอวแล้วแกว่งไปมาแบบนี้ฮะ
ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนบ้านต้องปรีแล้วก็เดินออกไป

เห็นในคลิปนะฮะก่อนที่ตำรวจนั้นจะยิงปืนออกไปหนึ่งนัด
แต่เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากผู้ก่อเหตุนั้นเป็นตำรวจด้วย

ทีนี้กระทั่งเมื่อวานครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสแหมดำเรียกนายชัดชนผู้เสียหายไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เขาบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยสามมีนาคมสักประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ระหว่างที่เขายืนคุยกับเพื่อนบ้านอยู่หน้าบ้านซึ่งเป็นร้านขายหีบศพ
จู่ก็มีเสียงปืนคล้ายปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด
จากนั้นก็มีผู้ชายคนนี้ สวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บริเวณหน้าอกเนี่ย
ปรีเข้ามาท่าทางคล้ายกับคนเมาอะครับ
แล้วก็ชักปืนออกมาจากเอวแล้วก็ตะโกนถามว่าได้ยินเสียงอะไรไหม
เขาก็ตอบกลับไปว่าก็ได้ยินเสียงคล้ายประทัดนะครับ
ทั้งที่ในใจทราบดีว่ามันคือเสียงปืนนะ
แต่ก็ต้องตอบเลี่ยงไปคือไม่อยากให้มีปัญหาไง
ก็ยืนใกล้กันขนาดนี้แถมปืนอยู่ในมือขึ้นไกลแบบนั้นอะเนี่ยครับ
ใครจะตอบล่ะฮะหลังได้ยินคำตอบดาบตำรวจรายนี้
ก็เลยเดินออกไปแล้วก็ยิงปืนต่อหน้าเขาอีกหนึ่งนัด
เพราะดีที่เป็นจังหวะที่เขาเอียงตัวหลบ
ทิศทางที่ปลายกระบอกปืนมันหันไปพอดีคือ
หลบอีกฝั่งหนึ่งไม่งั้นคงเป็นทิศทางเดียวกัน

แล้วบอกว่าที่ยิงปืนเนี่ยเพราะว่าราหูมันอมจันทร์
ตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเองเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
แล้วงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ตำรวจบอกว่า

นะฮะเพราะเขาไม่เคยเจอมาก่อนเลย

เอออะไปฟังเสียงของผู้เสียหายนะครับ มายิงตอนที่ว่าเขามาจับ

ดันไปข้างหน้าหน่อยแล้วก็ที่จังหวะปืนเขาแล้วก็ไปอย่างเงี้ยนี่คือเขายิงเลยก่อนที่เขาจะไปเขาก็พาผมไปที่ม้าหินน่ะแล้วเขาก็บอกว่าให้ดูบนฟ้าตอนแรกผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรเพราะหูมันเออ พอเขาผมถามเขาซ้ำๆอยู่สองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยเขาบอกให้ดูบนฟ้าราหูอมจันทร์เขาเลยยิงนั่นแหละครับคือแล้วเขาก็เดินไป อืมนี้จากการตรวจสอบนะฮะ

ดาบตำรวจศักดิ์สุริยาเศรษฐวงศ์อาเศรษฐาวงศ์นะฮะ
ล่าสุดก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวน

โดยพยายามที่จะหลบหน้าสื่อมวลชน
เมืองต้นถูกตั้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทางนี้หากพบว่าเข้าข่ายความผิดอื่นก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอภิรัตพุ่มกุมาร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานท่าข้าม
มีคำสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยดาบตำรวจนายนี้ด้วย
แล้วก็มีคำสั่งย้ายไปปฏิบัติธุรการสืบสวนชั่วคราวระหว่างการรอการสอบสวนนะครับ
ก็น่าจะเป็นการเมาแหละ
แล้วก็มีปืนแล้วก็มาเนี่ยโชว์กลางโชว์อะไรกันไป
แต่มันไม่ใช่เรื่องที่หยวนกันได้ไงคะ

เพราะว่าลูกกระสุนปืนก็ออกมาจริง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันไปลั่นไอ้ที่ยิงไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าลั่นไปโดนอะไรโดนใครโดนที่ไหนอย่างไร

ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเข้มงวดเรื่องนี้กันด้วยนะคะ